ส่วนที่ทางใต้ช่วงนี้มีฝนตกหนักมากเหลือเกินคุณผู้ชมนะฮะ
มีน้ำท่วมด้วยมีผู้ชายคนหนึ่งขับรถไปในเส้นทาง
ในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็เสียหลัก
เนื่องจากว่าถนนลื่นรถพลิกคว่ำ

เย็นเมื่อวานครับนะฮะในจุดเกิดเหตุเนี่ยตำรวจไปพบรถกระบะโตโยต้าสีบรอนทองพลิกคว่ำตะแคงอยู่
ใกล้กับกำแพงปูนเนี่ยสภาพอย่างที่เห็นนะครับ
หน้าบ้านหลังนี้สภาพก็พังยับเยินแล้วก็ในรถนั้นมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายด้วยกัน
ทราบชื่อคือนายพงศธรเศรษฐการอายุหกสิบสี่ปีครับ
สภาพเนี่ยกระโหลกศีรษะแตกครับ
คอแล้วก็หายปลาร้าหักด้วย
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายพงศธรขับรถออกมาจากบ้านพัก

พอถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งและช่วงนี้ทางใต้เอง

แล้วก็ประกอบกับว่าเป็นทางโค้งด้วย
ก็เลยเสียหลักหลุดโค้งแหกโค้งไป

รถก็พลิกคว่ำไปกระแทกจนถึงกำแพงปูน
แล้วก็เป็นเหตุให้กำแพงปูนนั้นก็ร้าวก็แตกไป
แล้วก็คนขับนั้นเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ